ที่คนนี้กันหน่อยค่ะเรียกได้ว่าเหมือนจะนับถอยหลังทุกวินาทีที่จะเข้าเส้นชัยกันแล้วนะสำหรับคุณแม่คนสวยคุณก้อยรัชวินนั่นเองที่บอกแบบนี้เพราะว่าใกล้คลอดเต็มทีแล้วคุณผู้ชมค่ะ
และยิ่งใกล้คลอดนี่นะเราได้เห็นโมเมนต์หวานน่ารักทุกวันเลยค่ะถ้าใครได้ติดตาม ไอ จี ของคุณก้อยเนี่ยจะได้เห็นการรีวิวชีวิตคุณแม่ทุกๆเดือนเลยนะคะ
ยิ่งใกล้คลอดเนี่ยเอาใจไปช่วยคุณแม่แบบเต็มที่เลยตอนนี้เนี่ยแม่รีวิวตั้งครรภ์เดือนที่แปดแล้วคุณแม่เขาบอกว่าช่วงนี้ลูกตัวใหญ่ขึ้นนะหนักขึ้นมากเลยทำให้แม่เนี่ยต้องทำอะไรช้าๆลงเวลาเดินก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนแพนกวินเลยมัน อุ้ยอ้ายอะคุณ จ้ะเออ เออแต่ก็

แล้วความน่ารักมันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมคุณก้อยเนี่ยเล่าว่าตอนนี้นะคะทั้งเธอและพี่ตูนเนี่ยเปลี่ยนสรรพนามกันแล้วนะตอนคบกันใหม่ๆจีบกันใหม่ๆ

น่ารักไหมตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นพ่อกับแม่แล้วก้อยบอ กว่าจริงๆที่เรียกกันอยู่เนี่ยก็ยังไม่ชินเท่าไหร่นะที่เรียก กันแบบพ่อแม่อย่างเงี้ยมัน ไม่ชินนะคะ แต่ว่าอยากจะเปลี่ยนให้มันได้รับรู้ถึงความรักที่เรามีมากขึ้นมากขึ้นทุกวันนั่นเองนะคะ คือเรียกพี่กับหนูมาเป็นสิบปีแล้วคุณผู้ชมตอนนี้ก็ซ้อมเรียกพ่อกับแม่เอาไว้เออค่ะ อืมอือๆอืม ค่ะ